จากการที่ชาวบ้านค่ะไปพบศพของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ

ตำรวจตรวจสอบทั้งจากเสื้อผ้าแล้วก็ประวัติคนหาย

สรุปแล้วนะคะผู้ตายชื่อว่านางสาวสาวลักษณ์อายุยี่สิบสามปี
ตอนนี้ตำรวจพุ่งเป้าไปที่เรื่องของชู้สาว
และคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยรายล่าสุดเลย

ตอนนี้นะคะตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ

ก็คือพันธ์ตำรวจเอกถิติพัฒน์อินทรรักษ์
เป็นผู้กำกับการสพบ้านโคก
ระบุว่าตอนนี้ตำรวจมุ่งปมการเสียชีวิต

เนื่องจากการตรวจสอบหลักฐานที่ยังคงเปิดเผยไม่ได้

ส่วนผลการชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียดคาดว่า
น่าจะทราบผลเร็วนี้นะคะ
ขณะที่นางทองมาวาพิไลเป็นพี่สาวของผู้ต้องสงสัย
ก็คือนายสำรวมปาคำเป็นแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
บอกว่านายสำรวมเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใคร

แต่มีข้อมูลที่พี่สาวเองยอมรับว่า
น้องชายมีแฟนหลายคนแต่ไม่เคยพามาให้รู้จักนะ
ส่วนนางสาวสวรรคผู้เสียชีวิต
น้องชายเคยพามาพบแต่มันนานมาแล้ว
สำหรับเรื่องส่วนตัวคนที่บ้านไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก
เพราะว่าไม่ได้ปรึกษากันฟังเสียงพี่สาวค่ะ เราอะไรสักอย่างเลย เราเชื่อไหมว่าว่าน้องว่าน้องเราเป็นคนทำ เราเชื่อว่าคือว่าคงจะไม่ได้ทำนะ อืมเป็นคนบริสุทธิ์ บ่เคยเป็นอย่างนี้จักที อืมโอ้ คนก็หัวแมวมาฆ่ากันได้ง่ายง่ายเนาะอืมน่าสงสารเขานะ
ขอเงินเขาก็ให้ไปไม่มีปัญหา
อย่าไปทำกันอย่างนี้เถอะ
น้องคงจะบอกเป็นงั้นหรอกดูแล้วนะ

น้องชายไม่ใช่เป็นคนโหดร้ายแบบนั้นแน่นอน
แต่ก็มีอีกหนึ่งข้อมูลที่พี่สาวบอกกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่า
นายสำรวมป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานแล้วหลายปี

แล้วถ้าพบว่ายาหมดไม่ได้กินยา
จะมีอารมณ์โมโหทำร้ายตัวเอง

สุดท้ายแล้วพี่ก็ยังเชื่อว่าน้องชายเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอน

ตำรวจรอผลชนสูตรนะคะ
ซึ่งน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดที่ทำให้รู้ว่า
ทำไมนางสาวสวรรคจึงเสียชีวิต
แล้วใครเอามาซุกซ่อนไว้ตรงจุดนี้ค่ะ